ตั้ง รัฐมนตรีที่มาจากการรับเชิญเนี่ยเขามักจะคิดว่า
เขาหวังผลสำลิดของการแก้ปัญหา
เขาเห็นว่ามีกลไกค่าราชการประจำที่ทำอยู่แล้ว รัฐมนตรี
ไม่จำเป็นต้องลงพื้นที่รู้ปัญหาแล้วสั่งการโดยกลไกของ
ราชการ แต่ว่ารัฐมนตรีที่มาจากภาคการเมือง เขาถึงลูก
ถึงคนครับ เขาคิดว่าการลงพื้นที่ไปแก้ปัญหาไปอยู่กับ
ชาวบ้านไปรับฟังข้อร้องทุกข์ร้องเรียนไปเจอชาวบ้านตัว
เป็นเป็นเนี่ยมันจะสร้างความอุ่นใจให้ความหวังมากกว่าก็
จะเป็นอย่างนี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเห็นรัฐมนตรีช่วย
ว่าการกระทรวงเกษตรสามคนทั้งคุณประพัฒน์ร้อยเอกธรรมนัส
คุณมนัญญา ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้าน ไปสอบถามไปดูปัญหา
เรื่องปัญหาภัยแรง ก็ได้เห็นว่าเออ คนก็อุ่นใจมากขึ้น จะแก้
ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ล่ะแต่ว่าอย่างน้อยก็อุ่นใจมากขึ้น
ที่รัฐมนตรีลงพื้นที่มาดูแลมาเห็นปัญหามาฟังคำเดือด
ร้อนจากประชาชน ที่เขาเจอปัญหาภัยแล้ง เมื่อวาน เมื่อวานก็
มีข่าวใหญ่ตามมา คือหัวข่าวนี้ครับ ศักดิ์สยามฟิต ดูถนน
พระรามสอง แก้วิกฤตรถติด อีกหัวข่าวหนึ่งบอกศักดิ์สยามแก้พระราม
หนึบ ก็คือรถติดหนึบ ในเนื้อข่าวบอกว่าท่านรัฐมนตรีศักดิ์
สยาม ชวนรัฐมนตรีถาวรเสนเนียมชวน อธิบดีกรมทางหลวง และ
ผู้ที่เกี่ยวข้อง ไปดูปัญหา ถนนพระรามสองถนนพระรามสองก็คือ
ถนนที่ลงจากทางด่วน แล้วก็ไปปากท่อแล้วก็จะไปลงไปทาง
ใต้แถวนั้นล่ะครับ ซึ่งเป็นปัญหามาก เพราะว่า เป็นถนนที่เขา
เรียกว่าสร้างซ่อมบำรุงกันไม่รู้จักจบจากสิ้น หนังสือพิมพ์
ก็ใช้คำว่าถนนเจ็ดชั่วโคตร ตั้งแต่สร้างมาเนี่ยไม่เคยว่าง
การปรับปรุงซ่อมแซมเพราะว่าถนนมันซุดครับ ทางนี้ซุดทำ
ทางนี้ปิดทางโน้น ทำทางโน้นมาปิดทางนี้ปิดเลนนอกทำ
วิ่งเลนในปิดเลนในวิ่งเลนนอกผลัดกันอยู่อย่างนั้นทั้ง
ปีทั้งชาติ ยิ่งตอนนี้ยิ่งอาการหนักเลยครับ ยิ่งอาการหนัก
เลย เพราะว่ามีทั้งปรับปรุงใหม่และมีทั้งการก่อสร้างเพิ่ม
เติมขึ้นมา รถติดหนึบเลยครับ หนักมากเลยครับ ใครที่จะไป
พักผ่อนหัวหินชะอำลงไปทางใต้ ถ้าเดินทางช่วงสายสายวัน
เสา เอาเฉพาะแค่พอลงทางด่วนหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ ไปจน
ถึง เลยสมุทรสาครไปนิดหน่อย ประมาณหลักกิโลเมตรที่สามสิบกว่า
ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงครับ ระยะทาง สามสิบสี่สิบ กิโลเมตรนี่แหละใช้
เวลาเกือบสองชั่วโมงเลยตรงนั้นไปจะดีหน่อย ลดโล่ง แต่ก่อน
ถ้าจะไปพักผ่อนหัวหินขับรถไปออกสายสายวันเสาร์ สองสามชั่ว
โมงถึงเดี๋ยวนี้ปลาเข้าไปห้าชั่วโมงครับ ปลาเข้าไปห้าชั่วโมงก็
อย่างที่บอกไง ช่วงของการก่อสร้าง สามสิบสี่สิบ กิโลเมตรแถวนั้น
เจอทั้งรถบรรทุกเสีย เจอทั้งคอขวด วิ่งกันไปสามเลน
เลนถูกบีบเป็นคอขวดเหลือสองเลนบางช่วงเหลือเลนเดียว
รถก็ติดยาว อันนี้ก็เข้าใจได้ครับว่า ก็มันเป็นการก่อสร้าง
เพื่อความสะดวกในวันหน้าวันนี้อดทนหน่อยเอาเข้าใจได้ แต่ว่า
ที่ไม่เข้าใจเลยก็คือว่า ในช่วงระยะเวลา สามสิบถึงสี่สิบ กิโลนั้น
ไม่มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกแม้แต่คนเดียว ผมไปมาเมื่อ
วันเสาร์ที่สี่สิงหาคม วันเสาร์ที่หก ไม่ใช่สิงหาสิกรกฎา
ปรากฏว่า รถติดหนึบแล้วไปช่วงที่มีปัญหารถบรรทุกจอดเสีย
ช่วงของการก่อสร้างถนนต้องบีบไม่เห็นตำรวจจราจรตำรวจทาง
หลวงแม้แต่คนเดียว ไม่เห็นเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงแม้แต่คน
เดียวไม่มีครับ ถ้าจะถามว่ามีแล้วช่วยอะไรได้ช่วยได้ครับ ถ้า
มีเนี่ยอย่างน้อยอำนวยความสะดวกในเบื้องต้นรถเสียตรงไหน
ช่วยมาดูแลให้เพื่อแก้ปัญหาคอขวด ตรงไหนที่มันรถติดมาก
ทางขาไปรถติดหนึบทางขามา ไม่มีรถอ้าวเปิดเลนพิเศษตั้งกลวย
ยางให้รถวิ่งสวนออกไปสักเลนหนึ่งได้ไหม ทำได้ทั้งนั้นแหละ
ครับขอให้มีเจ้าหน้าที่เอาใจใส่นี่ไม่มีเลย ไม่มีเลยผม
ยืนยันว่าไม่มีเลยไม่เห็นแม้แต่คนเดียว ก็ไหนกรมทาง
หลวงบอกว่าในช่วงของการก่อสร้างเนี่ย จะให้เจ้าหน้าที่ไป
อำนวยความสะดวก ไหน ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงบอกโอ้ย
ในช่วงนี้ต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่ไปคอยอำนวยความสะดวก
ประชาชนไม่เห็นแม้แต่คนเดียวครับ แต่ว่าเวลา ถนนไม่มี
การซ่อม รถวิ่งได้เร็วเจอตำรวจเยอะไปทำอะไรฮะตั้งด่าน
ตรวจจับความเร็ว ทีพอตั้งด่านตรวจจับความเร็วพึบพับพึบพับ แล้ว
ที่ไปอำนวยความสะดวกให้ประชาชนแก้ปัญหาเดือดร้อนในช่วง
รถติดหนึบไม่มี หรือคิดว่า ไปอำนวยความสะดวกรถติดหนึบ
ไม่มีประโยชน์อะไร แต่ว่าไปดักตรวจ เวลารถวิ่งเร็ว ดักจับ
ความเร็วมันมีประโยชน์เข้ากระเป๋าเอาอย่างนั้นเหรอครับ ฉะนั้น
สิ่งที่รัฐมนตรีศักดิ์สยาม ไปพูดเมื่อวานเนี่ยว่าให้เร่ง
การก่อสร้างให้เร็วภายในปีหกสามให้เสร็จ อันนั้นก็ว่าไป
เรื่องของการก่อสร้าง แต่ว่าเรื่องของเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจ
ทางหลวง และเจ้าหน้าที่ ของ กรมทางหลวง จะต้อง จะต้องตื่น
ออกมาทำงานอำนวยความสะดวกครับ ไม่งั้นแล้วเวลานี้ เขา
เดือดร้อนใครเดือดร้อนครับคนเดินทางนั่นเดือดร้อนแทนที่
จะใช้เวลาสองชั่วโมงสามชั่วโมงกลายเป็นสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง หนัก

คำถามก็คือว่าแล้วใครอีกเดือดร้อน เจ้าของโรงแรม สถาน
บริการที่หัวหินชะอำ ผมไปมาเจอเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่บอก
ว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่เจ้าของโรงแรม เจ้าของโรงแรมเขา
บอกว่าช่วงนี้ คนการท่องเที่ยวน้อยอยู่แล้ว จีนเจิญก็ลด
ลงไปเยอะ แต่ว่าที่เขาหวังก็คือ คนไทยเที่ยวด้วยกัน ถาม
ว่าทำไมคนไทยเที่ยวน้อยลงเขาทนการจราจรไม่ไหวครับ
พอนึกจะไปหัวหินโอ้โห ใช้เวลา สี่ห้า ชั่วโมง ดอกแดกดอกแดกทน
ทรมานอยู่บนท้องถนนไปที่อื่นดีกว่า ไปพัทยาดีกว่า ไปทาง
ภาคตะวันออกดีกว่ารถไม่ติดมาก นักลงทุนที่ทำโรงแรม
ที่หัวหินเขาก็เดือดร้อน ฉะนั้นสิ่งที่รัฐมนตรีศักดิ์สยาม
พากรมทางหลวงไปเมื่อวานนี้พาอธิบดีไปให้เห็นกับ
ตาเมื่อวานนี้ หวังว่าจากนี้ไปสภาพถนนจะต้องดีขึ้น ถ้า
มีเจ้าหน้าที่ทำงานให้สมเงินเดือนที่มาจากภาษีประชา
ชนลุกไปอำนวยความสะดวกให้เขามั่งสิครับ ไปจัดการจราจร
ให้เขาสิครับ ไปดูสิครับว่าตรงไหนมันเป็นทางสวนได้เอา
กลวยยางไปตั้งให้เขาวิ่งสวนทางกันได้ รถเขาเสียตรง
ไหนรถบรรทุกจอดตายไม่มีตำรวจไปดูแลรถก็ติดแงกอยู่
อย่างนั้นฉะนั้นก็ฟ้องรัฐมนตรีศักดิ์สยามซะหน่อยอย่าแค่
ไปดูเฉยๆจัดการกับข้าราชการพวกนี้หน่อยครับนี่คือเรื่อง
ที่เอามาบอกเล่ากันวันนี้และคิดว่าหลังจากนี้ไปถนน
พระรามสองคงจะคงจะดีขึ้นนะ ถ้าถึงขนาดว่ารัฐมนตรีว่า
การรัฐมนตรีช่วยว่าการไปกำชับกำชาอย่างนี้ถ้ากรมทาง
หลวงไม่ตื่นขึ้นมาให้มันรู้ไปครับคุณรสลินครับคุณสืบสกุลครับ ครับ ก็ถ้าปล่อยไว้อาจจะเป็นแปดชั่วโคตรนะอาจารย์ ค่ะ เออจริงๆนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งไปมาโอ้โหแล้วปรากฏว่าใช้เวลาตรงนั้นจุดเดียวอะค่ะชั่วโมง เจ็ด ชั่วโคตร
ครึ่งจริงค่ะอาจารย์ค่ะ ก็นั่นแหละไม่ถึงสามสิบกิโลเมตรชั่วโมง
ครึ่งสองชั่วโมงคุณลสลินเจอชั่วโมงครึ่งอย่างดีผมเจอเกือบ
ชั่วโมงระยะตั้งแต่กิโลเมตรที่ศูนย์ไปถึงกิโลเมตรที่ห้าสิบ
ชั่วโมง หนักจริง นะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
ก็หวังนะฮะว่าการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีครั้งนี้ก็จะทำ
ให้อะไรอะไรมันเร็วขึ้นหน่อย เพราะว่ามันนานจริง จะเป็น เออเราหวัง
ผลสำริดนะครับ รวมถึงรัฐมนตรีคนอื่นที่ลุยงานเหมือนกัน
นายสุริยะรัฐมนตรีอุตสาหกรรมก็ลุยงานพบภาคเอกชนทั่ว
ประเทศ คุณสนธิรัตน์นะฮะรัฐมนตรีพลังงานก็ไปส่งเสริมผู้ผลิต
สินค้าชุมชนในการที่จะไปวางจำหน่ายตามปั๊มต่างก็ลง
พื้นที่เพชรบุรีนะครับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีเกษตรพร้อม
สามรัฐมนตรีช่วยแน่นอนลงพื้นที่แก้ปัญหาภัยแล้งรวมถึงคุณ
วราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีทรัพย์ด้วยก็ลงพื้นที่แก้ปัญหา